ช่วงนี้บ้าเกินนิดหน่อย

ใช่แล้วเจ้าหลายคนบอกว่าโอ้ยยินดีจัดหนักเนอะ
เจ้าวันนี้เจ้าก็มีข่าวสดฮ้อนเลยนะว่าน้องหมากน้องคิมเนี่ย
ถือเลิกงามยามดีเสาหกสิงหาคม
ทำพิธีวันแต่งวันดาเรียกเข้าเอาขวัญเจ้าบ่าวเจ้าสาวแบบปื้น

ถูกต้องพิธีนี้เนี่ยถือว่าเป็นพิธีที่เขาเรียกว่าถือเลิกงามยามดี
ทำพิธีมั่นหมายว่าอย่างนั้นเถอะ
เรียกง่ายก็คือมีพิธีทำบุญขึ้นบ้านใหม่แล้วก็ยังเป็นแถมวันหนึ่งที่สำคัญมาก
นั่นก็คือวันมั่นผูกข้อไม้ข้อมือแบบเจ้าเหนือล้านนาแต๊เลยนะเจ้า
ดีมาก พอที่หน้าจอแล้วอะ พลอย
พอการแต่งตัวของพี่หมากแปลกตานะ
แม่ไอ้หมากเนี่ยเปิ้ลใส่ชุดผ้าพื้นเมืองสีครีม
โอ้ยเจ้าสาวของเขาออร่าออใจ

เหนือแบบนั้นน่ะ แม่นแล้วเจ้า เห็นภาพเจ้าอี้แล้วก็อดชื่นชมแตนบ่ได้จริง
ตามมาเป็นสิบสิบปีตั้งแต่เปิ้ลเป็นคู่จิ้นจนวันนี้เปิ้ลลงรักปักฐานแต่งงานเข้าพิธีมั่นหมายกันแล้วคุณผู้ชม
รอเลยเจ้าเดี๋ยวเรารอติดตามพิธีแต่งงาน
ซึ่งเปิ้ลจะจัดขึ้นในวันที่ สิบสี่ กันยายนนี้ที่อิตาลี
แล้วเดี๋ยวเปิ้ลจะปี๊ดกลับมาจัดงานที่เมืองไทยแหมรอบนึงนะเจ้าอันนี้
เปิ้ลจัดพิธีหมั้นแบบล้านนาไปก่อน
ภาพแบบนี้เห็นแล้วก็โอดยินดีตัวบ่ได้จริง

ยอดทองตะบองยอดเพชรมีความสุขนักแล้วก็มีตัวน้อยไวนะจ๊ะ
สวัสดีเจ้า
อันนี้บอกเลยว่าแค่เปิดหัวเป็นน้ำจิ้ม
เดี๋ยวรองานจริงงานใหญ่ของเขาจากอิตาลีอีก